ท่านผู้ชมครับเรามาดูความคืบหน้าและความเคลื่อนไหว
เกี่ยวกับคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีกันหน่อยนะครับ
แน่นอนว่าคู่คดีหลักคู่กรณีหลักก็คือ

แต่ทีนี้ผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดีเนี่ย
นอกจากครูปรีชากับบรรดาแม่ค้าลอตเตอรี่ที่กาญจนบุรีแล้วนะครับ
ก็ยังมีอดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี

ซึ่งคดีของผู้การสุทธิอดีตผู้การกาญจนบุรี

บรรดาครูปรีชากับแม่ค้าลอตเตอรี่

ก็เหมือนกับเป็นผู้ที่สนับสนุน
ให้พลตำรวจรีสุทธิปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

ที่อายการได้รับจากตำรวจกองปราบแล้ว
อายการวันนี้พิจารณาเสร็จแล้ว
สรุปว่าคือส่งคดีนี้

ก็ต้องไปขึ้นอยู่กับการพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ
โดยวันนี้นายพิทักษ์อบสุวรรณ
ธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญา
นายพรชัยชนวานิสกุล
รองอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญา
นายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษก
สำนักงานอายการสูงสุดและคณะทำงาน
ร่วมกันแถลงข่าวสำนวนคดี
ลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรี
หลังจากที่ตำรวจกองปราบ

ก็เป็นคดีระหว่างร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล

นายปรีชาไคร่ครวนหรือครูปีชา
และนางสาวรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิน

ร่วมกันแจ้งข้อความอันเป็นเท็จ

จดข้อความอันเป็นเท็จลงในเอกสารราชการ

คณะทำงานของอายการพิจารณาแล้วนะครับ
เห็นว่านอกจากครูปรีชากับเจ๊บ้าบิน
จะตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีอาญา

ยังตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดี

สำนวนนั้นอยู่ในอำนาจของปปช.
อายการจึงมีความเห็นให้คืนสำนวน

เพื่อให้กองปราบทำหนังสือ

ส่งไปให้ปปชพิจารณาอีกทีหนึ่ง
ขณะเดียวกันทางอายการ
ก็ได้ทำหนังสือถึงสารอาญา
ขอให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาตามกฎหมายแล้ว

เพราะก็ครบกำหนดฝากขังสี่สิบแปดวันในวันนี้เช่นกัน

สิทธิเสรีภาพของผู้ต้องหาด้วย
ทางคณะทำงานเนี่ยก็เห็นว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขังผู้ต้องหาไว้นะครับ

คืนสำนวนนะครับให้พนักงานสอบสวนเป็นดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง
ความหมายก็คือไปส่งที่ คณะกรรมการปปชนะครับ
เพื่อที่จะให้ทางนั้นเนี่ยนะครับ

ซึ่งเป็นอำนาจของของปปชนะครับ
ไม่ใช่การยุติการดำเนินคดีนะครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของการคืนสำนวนการสอบสวน
ให้พนักงานสอบสวนไปดำเนินการต่อไปนะครับ
เพราะพฤติการแห่งคดีนี้ที่เราดูแล้วเนี่ย

ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยเอาไปส่งปปชนะครับ
ไม่ใช่ยุติการดำเนินคดีคนละเรื่องนะครับ
คือทางอายการสูงสุดท่านก็ชี้แจงไงว่า
แล้วกองปราบก็เห็นควรให้สั่งฟ้องมายังอายการ

เพราะฉะนั้นถ้าสำนวนที่กองปราบส่งไปใหม่ให้ทางปปช.
และปปชเห็นว่าแม่ค้าลอตเตอรี่กับครูปรีชามีการสนับสนุนให้
พลตรีสุทธิปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ทำสำนวนให้กลมกลืนจริงอะไรจริงเนี่ย

ซึ่งโทษมันจะหนักขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ

ค่ะคือทางอายการบอกว่าก็พิจารณาเรื่องของอำนาจศาลด้วย
เพราะว่าตอนนี้มีสารเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริต

ดังนั้นพออายการท่านพิจารณาแล้วว่า
ข้อหาที่ครูปรีชาและเจ๊บ้าบินโดนไป

ก็เลยส่งไปที่ปปชนะคะ
อันนี้ในส่วนของทางอายการที่ท่านแถลงวันนี้นะครับ
ซึ่งทางกองปราบก็บอกว่ารับสำนวนมาเรียบร้อยแล้ว

ก็ส่งไปที่ปปชเรียบร้อยแล้วด้วย
แต่ว่าทีนี้เราก็ต้องไปคุยกับครูปรีชากับเจ๊บ้าบินด้วย
ว่าตกลงแล้วพอเห็นทางอายการออกมาแถลงแบบนี้

คือครูปรีชากับเจ๊บ้าบินจะต้องไปรายงานตัวต่อสาร
พรุ่งนี้ตามสารนัดเป็นครั้งสุดท้าย
ก็บอกว่าไม่รู้สึกกังวลใจอะไร
ก็ถ้าปปชเรียกให้ไปให้ปากคำ
ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็พร้อมจะไป
แต่ทีนี้ครูปรีชาเขามีอะไรใหม่มาอีกแล้วค่ะ

เขาบอกว่าเขียนเรื่องราวเหล่านี้เดี๋ยวจะแจกฟรีด้วย

ว่าจะเอาเงินไปช่วยเหลือคนยากจน

ก็พูดถึงกรณีที่สำนักงานอายการสูงสุดแถลงข่าวเรื่องนี้
ก็บอกว่าถ้าปปชมีหมายเรียกให้ไปรายงานตัว
ถือโอกาสยื่นร้องขอความเป็นธรรมกับปปชไปด้วยเลยค่ะ
เพราะมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ทำผิดอะไร
โดยเฉพาะการแก้ไขสำนวนลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท

มีหน้าที่ให้ปากคำก็พูดไปตามความเป็นจริงนะคะ
ระหว่างที่ทีมข่าวของเรากำลังสัมภาษณ์ครูปรีชาค่ะ
ทนายความของครูปรีชาก็โทรศัพท์มาพอดี
ก็แนะนำว่าทุกอย่างก็ให้เป็นไปตามขั้นตอน
ทำตามที่เจ้าหน้าที่ร้องขอ
ถ้ามีการเชิญให้ไปให้ปากคำเพิ่ม
ก็ไปตามนี้ทุกอย่างทำตามขั้นตอน
ส่วนพรุ่งนี้ สิบเก้า เมษายนนะคะ แปดโมงครึ่ง
จะเดินทางไปรายงานตัวที่สารอาญา
ก็เป็นไปตามการรายงานตัวนัดสุดท้ายตามหมายปกตินะคะ
ก็จะไปกับทนายความค่ะ ทนายท่านก็บอกว่า เดี๋ยวเรื่องเนี่ย
ทางกองปราบก็จะส่งไปที่ปปชนะ
สำนวนก็จะเข้าสู่ที่ปปช ทางปปชท่านก็จะต้องดู
เรื่องของสำนวนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ดังนั้น ในเราก็ต้องใช้
สิทธิ์ตามกฎหมายไป ก็คือร้องขอความเป็นธรรม
ไปทุกขั้นตอนไปครับไปเหมือนเดิม มีอะไรเพิ่มเติมไหม
นอกจากไปรายงานตัวครับพรุ่งนี้ก็ไปรายงานตัวอย่างเดียว
นะครับ ก็ไม่มีอะไร ทนายวิเคราะห์ไหมว่าจากนี้
เราจะต้องทำยังไงต่อไปบ้าง จากนี้เราก็เตรียมเข้าสู่กระบวนการศาล
เพราะสารแพ่ง พิจารณาไต่สวนวันที่หนึ่งถึงสี่ แล้วก็สาร ที่ฟ้องเอง
เรื่องอาญาก็วันที่สี่มิถุนาก็เท่านั้นนะครับ
ครูปรีชาบอกว่าตอนนี้ไม่เครียดนะคะเพราะว่าเขียนหนังสือค่ะ
หวยสามสิบล้านเนี่ยค่ะก็เนี่ยเป็นต้นฉบับนะ อ๋อเขียนด้วยลายมือไว้
ใช่เอามาให้ผู้สื่อข่าวของเราดูว่านี่ไงเขียนจริงจริงครับผู้สื่อข่าวก็บอกว่าเนี่ย
มันสะดุดประโยคนึงอะ ครูปรีชาเขียนว่าผมเป็นคนเดินช้าประโยคไหน
แต่จะไม่เดินถอยหลัง ก็เลยถามว่าหมายถึงอะไรยังไง
ครูปรีชาก็บอกว่าเป็นตัวตนของครูและเป็นสิ่งที่ทำตอนนี้ก็คือยังเดินหน้าต่อสู้
ถึงแม้ว่าจะถูกสังคมติเตียนก็ไม่เป็นไรตั้งสติแล้วไม่เครียด
ก็อยากจะถ่ายทอดเป็นความรู้ให้คนอ่านให้ได้รู้ว่าถ้ามีคดีความต่างเนี่ย
จะต้องทำตัวอะไรยังไงโดยเฉพาะการทำใจยอมรับกับเสียงติฉินนินทา
ครูปรีชาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเป็นรูปเล่มเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวแจก ครับ
ใครสนใจเดี๋ยวครูแจกให้ฟรี ถ้าใครสนใจอยากจะเอาไปขาย
ก็ยินดีเดี๋ยวจะแบบรายได้ต่างเนี่ยเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนยากจน
มีเวลาว่างก็นั่งเขียนเรื่องราวเป็นเดอะซีรีส์เล็ก
เกี่ยวกับเรื่องของคดีหวยสามสิบล้าน
ซึ่งเป็นคดีที่เป็นบทเรียนให้กับผมเองเป็นบทเรียนให้กับประชาชนทั้งประเทศ
แล้วก็หนังสือเล่มนี้ก็เลยเขียนขึ้นมาโดยใช้ความจริงใช้ข้อเท็จจริง
ใช้ประสบการณ์เผื่อทุกท่านได้อ่านแล้วก็ทุกท่านเนี่ยอาจจะวันหนึ่ง
อาจจะมีเรื่องคดีความ ก็สามารถที่จะเอาหนังสือเล่มนี้
เป็นสิ่งที่เป็นบทเรียนเป็นวิธีการที่จะทำยังไงให้เรา
มีอยู่กับคดีความได้ยังมีความสุข ซึ่งเวลาเรามีคดีความเนี่ย
ทุกท่านก็จะมีความทุกข์ แต่ผมจะอยู่กับคดีความอย่างมีความสุข
แล้วก็เตรียมตัวที่จะต้องเตรียมหลักฐานต่าง
ในการต่อสู้คดีความอย่างไรนั่นเองครับ
คือจะบอกตัวเองว่าตนเองเป็นคนที่เดินช้า
แต่จะไม่เดินถอยหลัง คำว่าเดินช้าหมายถึงเดินอย่างรอบคอบ
แล้วก็จะไม่ยอมถอยหลัง จะเดินไปอย่างอย่างสง่างาม
ซึ่งสังคมมองเรายังไงก็ขอบคุณคนไทยทั้งประเทศ
ที่ยืนเคียงข้างแล้วก็ยอมรับความเห็นของทุกคนนะ
แต่วันหนึ่งถ้าผลออกมาเป็นอย่างไร สังคมค่อยแซงชั่น
สังคมค่อยชื่นชมนะครับหรือสังคมค่อยติเตียนก็แล้วกัน
อืม เนี่ยค่ะทีนี้มาอีกหนึ่งคนนะคะที่เป็นพยานแล้วก็ตกเป็นผู้ต้องหาด้วยนะคะครับ
เจ๊บ้าบินค่ะเจ๊รัตนาพรสุภาทิพย์นะคะ
บ้าบินอยู่บ้านเพิ่งขายลอตเตอรี่ไป
ลอตเตอรี่หวยเพิ่งออกงวดที่ผ่านมาก็ดูการแถลงข่าวเนี่ยค่ะ
ดูทีวีก็บอกกับทีมข่าวของเราว่าพอใจนะคะที่อายการโอนสำนวนไปยังปปช.
เพราะมองว่าหลักฐานที่จะเอาผิดตัวเธอเนี่ยมันอาจจะยังไม่พอ
ยืนยันว่าไม่ได้สนับสนุนให้เจ้าหน้าที่บิดเบือนสำนวน
แต่ยอมรับว่าสำนวนที่เห็นล่าสุดไม่ตรงกับที่ให้ปากคำบางส่วน
แต่ไม่โทษใครเพราะในตอนแรกตัวเธอเองอาจจะอ่านทบทวนไม่ละเอียด
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาบิดเบือนหรือทำให้สำนวนกลมกลืนกันไปค่ะ
ค่ะคำอธิบายของเรามันพร้อมแล้ว
ข้อหานี้เราก็ไม่เข้าใจว่ามัน

ในเมื่อเราเป็นคนตอบ แล้วก็พนักงานสอบสวนเป็นคนถาม
เราก็ไม่เข้าใจว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ยังไง

เคยเห็นความผิดพลาดในสำนวนไหมครับ ที่พนักงานสอบสวนทำทำไว้
ก็มีที่ปปชบ้างเป็นบางคำ
เป็นเป็นบางตัวอักษร
มันแตกต่างจากที่เราเคยอ่านก่อนที่เราจะเซ็นใช่ไหมครับ ค่ะ

หรือว่าเป็นเพราะว่าสายตาเรามัน
มันไปไม่ทั่วถึงเพราะเราก็อายุมากสายตาก็มีปัญหาบ้าง
ณเวลานั้นเราจึงอ่านบ้าง
ตรงคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหามันก็เลยมีปัญหา
เหมือนกับว่าตัวเองอ่านสำนวนไม่ละเอียดเองไม่ได้มีเจตนาแต่
ค่ะที่โชว์อยู่คือผู้สื่อข่าวของเราเขาสังเกตนักข่าวต้องช่างสังเกตเนาะคุณภาคภูมิ

สร้อยเส้นนี้ที่เจ๊บ้าบินใส่เหมือนกับที่ครูปรีชาใส่

ใช่เขาใส่สร้อยเหมือนกันเลยนักข่าวเราก็อยากรู้ไง
อะไรยังไงก็เลยถามเจ๊เขาหน่อยนะคะ
เป็นสร้อยสีดำมีวัตถุมงคลทรงกลมนะคะ
ด้านหน้าเป็นรูปพระสงฆ์รูปหนึ่งด้านหลังเป็นพระบรมชายาสาธิสลักษณ์รัชกาลที่ห้า
บ้าบินบอกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้มาจากผู้ทรงศีลจากวัดแห่งหนึ่งค่ะ

เจ๊บ้าบินบอกว่าที่ใส่สร้อยนี้เพื่อป้องกันคุณสัย
ป้องกันอันตรายจากสิ่งที่มองไม่เห็น
เพราะตั้งแต่มีคดีความก็กลัวไปหมด
ก็ไม่รู้ว่าใครคิดไม่ดีอะไรกับเธอบ้างค่ะ
ปฏิบัติธรรม เขามอบให้ เราก็ไม่เข้าไม่ไม่รู้ว่ามันจะอะไรนะ เป็นการให้ด้วยใจแล้วก็ศรัทธาเราก็ใส่ เราก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันจะ อะไรยังไง ในความเชื่อศรัทธาของเราคิดว่าน่าจะป้องกันอะไรได้ เราคิดว่าเขาหวังดีมากกว่า เราก็เลยตอบตอบรับความหวังดีที่
ใส่เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันมันคือศาสตร์ด้านไหนนะ

ดี เป็นผู้ปฏิบัติธรรมคิดว่าเขาก็ทำดีอะ คนที่ปฏิบัติธรรมเราเชื่อว่าเป็นคนดี
แต่เจ๊บ้าบินเองก็บอกว่าตั้งแต่มีเรื่องราวของลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเนี่ยคนก็รู้จักเจ๊เยอะขึ้นมากนะ รู้จักทั้งประเทศอะ ก็ออกทีวีทุกวัน
ขายลอตเตอรี่คนมาขอถ่ายรูปเพียบเลย
ขอถ่ายรูปให้กำลังใจอะไรอย่างนี้ค่ะ

คนมาคุยด้วยมาขอถ่ายรูปมาให้กำลังใจ

ต่อสารอาญาตามนัดก็เหมือนกับครูปรีชาค่ะ

จรูนยังคงขอพักผ่อน

นายตั้มจะแจ้งกับสื่อมวลชนเอง
ตอนนี้หมวดจรูนก็เงียบก่อนไม่ให้สัมภาษณ์อะไรนะคะ
ก็เท่ากับว่าคดีนี้เนี่ยมีที่ถึงศาลแล้ว

ส่วนคดีอาญาที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูน
ตำรวจกองปราบเห็นสมควรไม่สั่งฟ้อง
ไปทางอายการสำนวนที่หมวดจรูนฟ้องครูปรีชา
อันนี้ส่งไปอายการแต่อายการตีกลับมา

สำนวนคดีหวยสามสิบล้านกาญจนบุรี

และส่งต่อให้กับปปชเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกสุวัสดิ์แสงนุ่มรองผู้บังคับการกองปราบรามเปิดเผยถึงเรื่องนี้นะครับ
โดยบอกว่าทางกองปราบนะครับ ได้รับสำนวนคืนมาจากอัยการเมื่อ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
แล้วก็ส่งสำนวนต่อไปให้ปปชพิจารณาชี้มูลความผิดแล้ว
ส่วนกรณีที่อัยการระบุว่าคดีนี้จากพยานหลักฐานสำนวนคดีแจ้งความเท็จ และคดีประพฤติมิชอบของพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ถือว่าเป็นความผิดต่อเนื่องเกี่ยวพันกันก็ถือว่าเป็นมุมมองทางกฎหมายของอายการ
อาจมีมุมมองต่างกันกับทางพนักงานสอบสวนกองปราบ
แต่ยืนยันว่าพนักงานสอบสวนกองปราบรวบรวมสำนวนแล้วก็ส่งสำนวนอย่างครบถ้วนดีแล้ว
และการคืนสำนวนกลับมาไม่ถือว่ากระทบต่อรูปคดี
อกจากนี้ก็เห็นว่ายังมีความเห็นสอดคล้องกันกับอายการอยู่นะครับ
คือจากสำนวนที่ส่งไปก่อนหน้านี้หากพิพากษาว่าผู้ต้องหาผิดจริง
การนำสำนวนไปรวมกันก็จะทำให้ผู้ต้องหาได้รับโทษหนักขึ้น
โดยหลังจากนี้หากปปชจะสอบสวนหรือต้องการพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ก็สามารถดำเนินการได้ทันทีเพราะปปชก็มีอำนาจหน้าที่ครอบคลุมอยู่แล้ว
ส่วนการที่สารมีคำสั่งให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนคือครูปรีชากับเจ๊บ้าบิน
ซึ่งหลายฝ่ายก็กังวลว่าเอ๊ะแล้วจะออกไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานอะไรไหม

ทางรองผู้การกองปราบยืนยันว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ได้รับการประกันตัวชั่วคราวอยู่แล้ว

หรือว่ามีพฤติการเรื่องการไปเกี่ยวข้องกับหลักฐานของคดี

ปิดท้ายเรื่องของลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทในวันนี้นะคะ

เพราะคุณผู้ชมบ่นเยอะว่าต้องถามคนนี้ด้วยเหรอ
เขาเกี่ยวแล้วเหรอเขาเกี่ยวอยู่เหรอ

ถามคุณฟ้าถามดรสุกิตค่ะ
ว่าวันนี้ฟังอายการแถลงแล้วยังไงบ้าง

ก็ดีค่ะที่มีการตรวจสอบ

หลังจากบวชชีพรามปฏิบัติธรรม
ก็ไม่ติดตามข่าวลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท

เป็นแค่อดีตทีมครูปรีชา
ตอนนี้ไม่สนแล้วไม่สนใจว่าใครอะไรจะดำเนินคดีอะไรกันยังไง

ในเรื่องนี้คุณฟ้า
นางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยก็บอกว่า
ก็ไม่ขอแสดงความคิดเห็นอะไร
ก็ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักพยานคนใหม่ของครูปรีชา
ถ้ามีพยานใหม่จริงก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี
เพราะครูปรีชาจะได้นำไปใช้เป็นพยานในการขึ้นศาล
ฟ้าก็ว่าดีนะ ก็คือก็ก็มันก็ต้องหลายๆฝ่ายอะค่ะพี่
ตอนเนี้ยเพราะว่าฟ้าก็ไม่ค่อยได้ตามไอ้คดีหวยไม่ออก

ได้ไหมอะ บอกถอยแล้วว่าไม่อยากจะไป ไม่อยากจะไปออกความคิดเห็นอะไรเลย อืม
ก็เหมือนกับว่าทางลุงจรูนจะสู้ยังไง

ก็ คือ คือฟ้าตอบไม่ได้จริงๆนะพี่เพราะว่า เพราะว่าตอนเนี้ยพยานพยานที่ครูครูอ้างอะ
เขาจะเอามาขึ้นไปบนศาลใช่ไหมคะจะใช้บนศาลใช่ไหมคะ อืม แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันจริงก็ดีอะค่ะ ครับ
มันก็เป็นประโยชน์กับครูแต่ถามว่าจริงหรือไม่จริงฟ้าตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่าฟ้าไม่
รู้จักพยานที่ครูจะเอามาเลย ไม่ได้คุยกับครูเลยค่ะ จริงๆก่อนที่ฟ้าจะโดนออกหมายจับที่เมื่อก่อนพี่
แต่ว่าอย่างพยานจะผิดเพี้ยนไปหรือว่าอะไรเนี่ยป้าไม่รู้จริงๆพี่

ว่าเป็นอดีตทีมครูปรีชาแล้ว

ที่เป็นอดีตทีมครูปรีชาเหมือนกันนะครับ
เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย
ก่อนหน้านี้ก็นั่งยันยืนยันนอนยันมาตลอดว่า
ลอตเตอรี่เนี่ยเป็นของครูปรีชาแน่นอนนะครับ
เรื่องอายการแถลงในวันนี้
บอกว่าเป็นไปตามที่เขาคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้
เนื่องจากตามหลักของข้อกฎหมายแล้ว
อายการเองก็ไม่ได้มีอำนาจในการพิจารณาคดีนี้เพราะว่าอำนาจนั้นน่าจะไปอยู่ในสำนวนในส่วนที่ควรจะส่งไปที่ปปชมากกว่า
คืออย่างนี้มันมีแนวคำพิพากษาสารดีกา เมื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับ
มาร่วมกับเอกชนกระทำผิดเนี่ยนะครับเอ่อเอกชนเป็นผู้สนับสนุน
เพราะข่าวมันก็ออกมาอยู่เรื่อยว่าเนี่ยตำรวจไปแก้สำนวนไปอะไรเพื่อช่วยเหลือครูปีชา
ก็เท่ากับว่าตำรวจเนี่ยประพฤติไม่ชอบเมื่อตำรวจประพฤติไม่ชอบเนี่ย บอกตรงเลยนะ
กองปราบไม่มีอำนาจสอบสวนด้วยซ้ำไป นะฮะ แล้วก็การที่ไปออกหมายเรียกหมายจับเนี่ยนะฮะ
ขบวนการตรงนี้มันก็เป็นขบวนการที่ไม่ชอบด้วย
คือในมุมมองดรสุกิตเนี่ยมองว่าเมื่อมีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธ
ก็ควรเป็นปปชที่เขาทำคดีแต่ที่กองปราบมาทำแล้วก็มีการแจ้งข้อหา
ออกหมายเรียกหมายจับทั้งครูปรีชาทั้งเจ๊บ้าบิน มองว่าเป็นเพราะถูกกระแสสังคมกดดัน
จนทำให้ตำรวจกองปราบต้องทำแบบนั้น
แล้วก็การที่ไปออกหมายเรียกหมายจับเนี่ยนะฮะ
ขบวนการตรงนี้มันก็เป็นขบวนการที่ไม่ชอบด้วย
ความหมายก็คือว่ามันมีข้อกฎหมายในเรื่องของดีกาออกมาว่าถ้าทำในในกรณีแบบเนี้ย คนที่สามารถที่จะตัดสินได้คือจริงๆแล้วมันก็ต้องเป็นทางปปชถูกไหม
ปชก็ยังตัดสินไม่ได้ปปชจะต้องตั้งอนุกรรมการขึ้นมาไต่สวน
ก็คือกองปราบไม่มีหน้าที่ที่จะมาออกหมายเรียกตั้งแต่แรกถูกป่ะ
ออกหมายเรียก ออกหมายจับ ทำการสอบสวน ไม่มีอำนาจเลย
แล้วทำไมก่อนหน้านี้ถึงได้มีการปฏิบัติแบบนั้นมาคะ
กระแสสังคมไงนะฮะกระแสสังคมนะฮะ
เราคิดถึงคำพูดนะฮะขออนุญาตยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ว่าท่านสุธิชัยหยุ่นเนี่ยเขาเคยพูดว่าถ้า

ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยใครรับผิดชอบใช่ไหม
อันนี้กระแสสังคมมันไปอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปตามกระแสสังคม
สื่อเราเป็นอย่างนั้นจริงจริงนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
ก็อยากจะเป็นอุทาหรณ์จริงแล้วคดีเนี้ย
ถึงแม้ฟ้องครูไปนะฮะ เขาก็ยื่นคำร้อง ขอให้ศาลเนี่ย
ไต่สวนแล้วก็จำหน่ายคดีเหมือนคดีคุณอภิษฎเวชชาชีวะ
กับคุณสุเทพนะฮะสารอาญาอายการสั่งฟ้องด้วยซ้ำไป
สารอาญาไต่สวนส่งให้ปปช อ่าก็เอาเป็นว่าทางด้านคดีความที่ต้องไปอยู่ที่ปปชแล้วเนี่ย
ดรสุกิตบอกว่าปปชก็ต้องไปเริ่มต้นกระบวนการใหม่หมด
คงสักสองสามเดือนคงจะชัดเจนจากอนุกรรมการของปปช.
ไปถึงปปชชุดใหญ่ว่าปปชชุดใหญ่จะเห็นควรสั่งฟ้องต่อไปหรือไม่อย่างไรนะฮะ ครับ อืมนะคะ อะครบถ้วนนะคะสำหรับลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทในวันนี้นะคะ